คุณผู้ชมคิดว่าน้ำลึกหนึ่งเมตรทำให้คนจมน้ำเสียชีวิตได้ไหมคะ
อันนี้เป็นคำถามที่ครอบครัวของวินมอเตอร์ไซค์คนนึงเขาถามไว้
เพราะว่าผู้ชายคนนี้จมน้ำเสียชีวิตในคลองที่มีความลึกแค่เมตรเดียว
เบื้องต้นเนี่ยตอนแรกเนี่ยหลายคนบอกว่าน่าจะเป็นอุบัติเหตุจมน้ำเสียชีวิต
แต่ครอบครัวเขาติดใจถึงแม้ร่างกายจะไม่มีร่องรอยการทำร้ายร่างกายหรือต่อสู้อะไร

ก็เลยเป็นที่มาของเรื่องนี้เลย
พบศพชายจมน้ำเสียชีวิตในคลองลำผักชีหลังสนามกีฬารามอินทราริมถนนเทพถนนเทพรักษ์
ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบพร้อมกับมูลนิธิร่วมกับตันยูค่ะ
พบผู้ตายคือนายชัชวินถาพรนะคะอายุห้าสิบปีนายชัยชวินนะคะ
สภาพเนี่ยคือนอนหงายไม่ใส่เสื้อสวมกางเกงขายาวสีดำลอยอยู่ริมตลิ่ง
ใกล้กันมีกระเป๋าสะพายผู้ตายวางอยู่ด้วย ก็นำร่างขึ้นมานะคะ
แล้วก็เก็บกระโปรงกระเป๋าอะไรไว้เป็นหลักฐาน
เบื้องต้นไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายแล้วก็ไม่ได้มีบาดแผลอะไร
คันนี้ค่ะในเบาะมีเสื้อวินหมายเลขห้าสิบเอ็ดหมู่บ้านอนันต์สุขสรรค์นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นห้าทุ่มเมื่อวานนี้
วันนี้เราส่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่นะคะที่คลองลำผักชี
อย่างที่บอกคลองนี้มันกว้างห้าเมตรแต่มันลึกแค่หนึ่งเมตร
ฝั่งตรงข้ามมีคนมาสร้างกระท่อมไว้เป็นที่หลับนอน
ซึ่งเขาบอกว่าแก๊งที่สร้างกระท่อมไว้เนี่ยก็เป็นเพื่อนของผู้ตายด้วย
เราได้คุยกับนายชูศักดิ์นะคะคนพบศพคนแรกเขาบอกว่า
เมื่อวานชัยชวินมานั่งดื่มเหล้าอยู่ข้างกระท่อมด้วยกันนี่แหละจนถึงบ่าย
แล้วชัยชวินก็เมาหนักเลยนั่งอยู่บนแท่นปูนริมตลิ่ง
เขาบอกนั่นคือครั้งสุดท้ายที่เห็นจนกระทั่งเขากลับมาสี่โมงเย็นก็แปลกใจว่า
ทำไมรถมอเตอร์ไซค์ของชัยชวินยังจอดอยู่บนทางเท้าอยู่เลยอะ
เพราะปกติแล้วเนี่ยเป็นคนห่วงรถมากต่อให้เมาแค่ไหนก็ต้องเอามอเตอร์ไซค์กลับไปด้วย
กลับมาเจอแต่รถไม่เจอชัยชวินก็งงมากก็พยายามตามหาชวนเพื่อนตามหา
จนห้าทุ่มเขาเอาเสื้อมาซักในคลองจังหวะนั้นก็ใช้ไฟฉายส่องลงไปในน้ำหาปลาไปด้วย
โอ้โหไม่เจอค่ะปลาแต่เจอชัยชวินนอนหงายอยู่เลยค่ะ
ก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจนะคะเบื้องต้นคิดว่าคงเมาเหล้าอะ
และที่บอกว่านั่งอยู่ตรงแท่งปูนริมคลองอะ น่าจะพลัดตกลงไป ก่อนหน้าเนี่ยมันก็ช่วงบ่ายนู่นแหละ ก็ที่ว่านั่งกันอยู่อะเขานั่งอยู่แล้ว
ผมหุงข้าวนั่นแหละช่วงนั้นแหละ อ่าแล้วเขาหายไปจากช่วงนั้นแหละ ยันยันเกือบสี่โมงเย็นมันผิดสังเกตไงว่า ช่วงบ่ายโมง
รถที่จอดอยู่ตรงนี้เนี่ย
เดียวกันทางด้านญาติของผู้ตาย

เตรียมอาหารข้าวหวานมาวางไว้ที่ตลิ่งริมคลอง

กลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดที่มหาสารคามค่ะ

บอกว่าครอบครัวติดใจสาเหตุการตายของพ่อ
รู้อยู่แล้วล่ะว่าพ่อชอบดื่มเหล้า

คนแถวนั้นก็น่าจะต้องได้ยินหรือเปล่า

เห็นบอกว่านั่งดื่มกันถึงบ่ายเองใช่ไหม
แล้วเพื่อนกลับมาไม่เจอพ่อคือสี่โมงเย็นคนก็ยังน่าจะอยู่กันอะยังไม่น่าจะหลับยังไม่น่าจะเปลี่ยว อีกอย่างคือระดับน้ำในคลองอะมันแค่
เดียวเองตกลงไปอะยังไงก็ยืนถึงหรือเปล่าจะจมน้ำได้ยังไงส่วนประเด็นที่ว่าหรือจะเป็นคิดสั้นฆ่าตัวตาย
ลูกสาวบอกอันนี้ตัดทิ้งได้เลยพ่อไม่ใช่คนแบบนั้น
และที่สำคัญเธอเพิ่งจะแต่งงานไปเมื่อ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เอง
พ่อยังพูดอยู่เลยว่าเออมีหลานให้พ่อไวนะพ่ออยากอุ้มหลาน
เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่อยู่พ่ออยากจะคิดฆ่าตัวตาย อืม
แล้วชีวิตพ่อเองก็ไม่ได้เครียดอะไรเพราะเธอก็ส่งเงินให้พ่อใช้ทุกเดือนตลอดตลอด
ที่พ่อขี่วินพ่อก็ขี่หารายได้เป็นเหมือนกับว่าจะได้ไม่ว่าง ครับ
แต่เธอส่งเงินให้อยู่แล้วมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่พ่อจะคิดสั้น
กลัวแค่ว่าพ่อเนี่ยถูกทำร้ายหรือเปล่า

มันต้องใช้ไฟฉายแบบ หลายอันเลยอะค่ะ
ตื้นใช่ค่ะกู้ภัยบอกว่าแค่ถึงแค่เข่า ใช่แล้วถ้า พ่อหนูเมาหรือเขาสลบไปเงี้ยถ้าจะกิ้งออกมามันน่าจะย่ามัน ก็คือเราก็เลยติดใจ
น่าจะมีร่องรอยร่องรอยใช่ค่ะ
เพราะว่าหนูเพิ่งแต่งงานวันที่สิบแปดเขาไม่น่าจะไป
เขาก็ยังคุยกับหนูวันที่สามแบบอยากมีหลานมีอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คือไม่ไม่น่าจะใช่ ไม่ไม่ใช่ค่ะ
ใช่ ผลชนะสูตรมากกว่าแต่ ไม่ปักใจไปที่ไปที่เสียชีวิตเอง
ใช่แต่ก็แค่มีสงสัย ว่ามีคนทำร้ายหรืออะไรอย่างนี้
อืมครับผมอันนี้คือสิ่งที่เราสงสัยเนาะ ใช่ค่ะ
เบื้องต้นตำรวจสนบังเขนเปิดเผยนะคะ
ว่าสอบปากคำพยานแวดล้อมไปแล้ว
เรื่องต้นอย่างที่บอกว่าตรวจสอบเนี่ยไม่มีบาดแผลอะไร
แต่เดี๋ยวก็จะต้องมีการชนะสูตรร่างอย่างละเอียดแหละ
เพื่อจะได้ดูว่าสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยเกิดจากอะไรนะคะ
ตำรวจก็ยังไม่ได้ตัดประเด็นไหนทิ้งอะค่ะ